เหตุเกิดที่นนทบุรีนะฮะเป็นเหตุใหญ่ที่เกิดเมื่อวานนี้นะครับ
หมดรักกันไปตอนไหนผัวฉุนจัดนะฮะยิงเมียเจ็บหนักเลยนะฮะ
เพราะว่าจริงแล้วคู่นี้เขาระหองระแหงกัน
และตัวสามีพยายามที่จะของง้อคืนดีนะครับจริงก็อยู่ด้วยกันแหละ
แต่ว่าฝ่ายหญิงตัดเยื่อใหญ่ผู้ชายโมโหฮะ
ควักปืนยิงตอนที่ผู้หญิงอยู่ในรถกระหน่ำยิงแบบนี้
คุณผู้ชมมีภาพวงจรปิดจากบ้านที่เกิดเหตุให้เห็นเลยนะครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นจังหวะยิงนะครับได้ยินเสียงปืนไหมฮะ

นี่คุณผู้ชมฮะผู้ก่อเหตุคือคนนี้ส่วนภรรยาของเขาเนี่ยคือคนที่เดินตามไป
นี่เป็นคลิปเต็มผู้ก่อเหตุเหมือนจะขึ้นรถก่อนนะครับ
แล้วภรรยาก็เดินไปถามว่าทำอะไร
หลังจากนั้นตัวภรรยาขึ้นไปนั่งฝั่งคนขับ
ก็มีปากเสียงกันภายในรถอยู่สักประมาณอีกไม่กี่นาที
แล้วคุณผู้ชมดูคนในบ้านหรือญาติก็เป็นห่วงแล้ว
เพราะว่าทั้งคู่เขาทะเลาะกัน จนไปถึงรถ
คนที่เป็นญาติก็เป็นห่วงว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
พยายามตามเข้าไปเพื่อจะสังเกตการณ์ด้วย
ปรากฏทั้งคู่ขึ้นไปนั่งบนรถแป๊บเดียวนะฮะ
ฝ่ายชายควักปืนยิงฝ่ายหญิงที่นั่งอยู่ตรงเบาะคนขับ
และหลังจากนั้นฝ่ายชายเสื้อสีส้มกางเกงยีนสะพายกระเป๋า

นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ที่บ้านแห่งหนึ่งในหมู่บ้านที่พื้นที่อำเภอบางบัวทอง
จังหวัดนนทบุรีเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
เห็นเหตุการณ์ชัดได้ยินเสียงปืนสามนัดชัดเจน
ส่วนคนก่อเหตุวิ่งหนีลงจากรถเก่งที่เกิดเหตุนะครับ
ก่อนจะไปขับรถตู้ฮุนไดหลบหนีไป
ต่อมาตำรวจได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ
พบร่องรอยกระสุนปืนที่ประตูรั้วบ้าน

เพราะกระสุนปืนมันทะลุจากรถไปที่รั้วบ้านฝั่งตรงข้าม
และภายในรถคันที่เกิดเหตุก็พบปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มมนะครับ

ผู้บาดเจ็บคือนางสาววลัยการจุลาสถิตอายุ สี่สิบ ปีนะครับ
คุณผู้ชมฮะถูกยิงเข้าที่หัวตาซ้ายทะลุท้ายทอยอะ
บาดเจ็บสาหัสกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลพระนั่งเก้า

ล่าสุดผู้ก่อเหตุก็คือนายเสกสรรปานเมืองอายุ สามสิบแปด ปี
ซึ่งเป็นสามีของคนบาดเจ็บแล้วฮะ
ได้เข้ามอบตัวกับตำรวจภูทรบางบัวทอง
พร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับ
สารภาพแบบนี้ฮะอยู่กินกันมานานสิบห้าปีแล้วนะครับ
มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนอายุสิบสี่ปี
แต่จริงฝ่ายหญิงก็มีลูกติดมาเหมือนกัน

จับได้ว่าภรรยาปันใจ คุยกับคนอื่นคุยกับชายอื่น
ทีนี้เขาก็เลยจับเข่าคุยกับภรรยาและชายคนใหม่ว่าให้เลิกคบกัน
ซึ่งฝ่ายชายคนใหม่ก็รับปากว่าจะเลิกคบกับภรรยาเขานะฮะ
แต่ทีนี้ช่วงเช้าเมื่อวานเขาเห็นภรรยาคุยโทรศัพท์กับผู้ชายคนนั้นอยู่เลย
ก็เลยมีปากเสียงกันนะครับทะเลาะกันกระทั่ง
ก่อนเกิดเหตุก็มีปากเสียงรุนแรงและตอนขึ้นไปนั่งในรถนะคุณ
ภรรยาบอกเขาว่าหมดรักแล้ว
เขาเลยบอกบันดาลโทษะครับเลยก่อเหตุยิงในรถนะฮะ
ความคืบหน้าเช้าวันนี้นะครับทีมข่าวของเราสอบถามความคืบหน้าทางคดี
ไปยังภูมิกับการสพบางบัวทองนะฮะพันธบรวจเอกพฤษจำรูนศาสตร์
เปิดเผยแบบนี้บอกว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหาให้การรับสาภาพทั้งหมดครับ
โดยปมเกิดเหตุปมเหตุเกิดจากการหึงหวงและบันดาลโทษะ
ซึ่งวันนี้เจ้าหน้าที่ยังควบคุมตัวไว้ที่โรงพัก
ก่อนจะนำตัวไปฝากขังในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบ มกราคม
เรื่องต้นตำรวจแจ้งสามข้อหานักแล้วครับ
พยายามฆ่าผู้อื่นพกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่รับอนุญาตและไม่มีเหตุอันควร
ยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช้เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมนุมชนนะฮะ
ส่วนอาวุธปืนอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเป็นปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
แต่ตัวเขาบอกว่าเป็นปืนของเขาจดทะเบียนเรียบร้อยนะฮะ
คุณผู้ชมคดีนี้ยังต้องมีความคืบหน้านะ
ตรงที่ว่าอาการของฝ่ายหญิงจะเป็นยังไง
และทางญาติของฝ่ายหญิงว่ายังไงบ้าง
สาเหตุเกิดจากปมชู้สาวจริงหรือไม่
เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าจากข่าวช่วงอื่นด้วยนะครับ